อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศกันให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
หน้าหนาวแบบนี้ถ้าลงไปแช่น้ำผู้ร้อนแบบนี้บอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่แสนจะอบอุ่นและฟินสบายแน่นอนนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปไหนเนี่ยนะคะอย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะช่วงนี้ค่ะจะมีความเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศเล็กน้อยอุณหภูมิจะสูงขึ้นจะมีฝนบางพื้นที่และบางพื้นที่ก็แดดร้อนเลยทีเดียวนะคะ
พื้นที่สีเขียวเนี่ยหมายถึงพื้นที่ที่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะคะ
ส่วนพื้นที่บริเวณตอนกลางกับตอนล่าง
ของประเทศเนี่ยค่อนข้างแดดจัดแดดดี

ช่วงนี้นะคะเรียกว่ามีช่วงที่

โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนบนเนี่ยค่ะอาจจะต้องระมัดระวังการเดินเรือเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันหน่อยนะคะส่วนใครจะไปท่องเที่ยวทางทะเลก็ต้องทำใจเอาไว้ว่าอาจจะเจอฝนกันด้วย